เรื่องราวดราม่ามาคุไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือจ้อจี้
เตียงของพี่ตั๊กสิริพรกับพ่อหนุ่ยจะหักแล้ว

แม่เนี่ยแยกกันนอนแล้ว
คุณผู้ชมเรื่องร้อนแบบนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐคว้าแม่มาเลย

อากาศมันร้อนนิดนึงแม่ก็บอกว่าโอ้โหแม่ยอมรับเลยนะคะว่า
เตียงหักจริงคือแยกเตียงจริงยังไม่หัก

แม่บอกว่าแค่แยกนะคะเพราะว่าจริงแล้วมันเรื่องของรสนิยม
ในการดูยูทูปก่อนนอนไม่ตรงกัน
ตั๊กชอบแบบแนวฆาตกรรมลี้ลับอะไรอย่างนี้ค่ะ

เตียงดีกว่าปรากฏว่าพ่อนุ้ยออกไปนอนข้างนอก

เพราะว่าอะไรป่ะมันคนเรามันทัศนคติมันไม่ตรงกัน
คือแม่เนี่ยเป็นคนที่ต้องฟังยูทูปก่อนนอน

ผัวก็เหมือนกันแต่ดันชอบคนละอย่าง

กลัวกลัวดิฉันซ่อนมีดไว้ใต้หมอนอะไรอย่างเงี้ย

ตีกันธรรมะกับอธรรมตีกัน

พี่นุ้ยก็นอนในห้องนั่งเล่น นอนบนโซฟา

อีกเรื่องหนึ่งนะคะเหมือนแม่ตั๊กแกถูกฉลกกับคนชื่อนุ้ยค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูเลยนะคะแม่แต่งเต็มนุ่งสาหรี่ครบเป็นนางเอกอินเดีย

คังคูใบโอ้คุณผู้ชมนะคะ
ก็คือเนี่ยค่ะไปเจิมรถป้ายแดงจากดีเจนุ้ยคือเห็นสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
จากตึกไทยรัฐแม่วนรถไปช่องเจ็ดเลย
คือดีเจนุ้ยอัดรายการอยู่ที่นู่นแล้วก็คือไปจริงค่ะ
แบบคันอยู่นะคะก็ต้องทิ้งไว้ก่อนเจ็ดวันนะคะ
แต่แม่มาก็เลยนั่งรถคันเก่าไปก่อนนะคะ
สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะเปิดท้ายไปเลยจ้า

สัมภาษณ์มาให้ดีเจนุ้ยบอกว่าดีใจมาก
ไม่คิดว่าแม่จะมาเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

แม่แต่งชุดเต็มมาเลยฮะใส่สาหรีมาเลย

เอาล่ะนะคะอันนี้คือรถคันเก่าสองหก
ส่วนรถคันใหม่นะคะก็เป็นอีกเลขหนึ่ง

บอกว่าแม่ฟาดเรียบซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ

ตลอดเลยไม่เคยพลาดเลยนะเรา